มีภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่คนร้ายเข้าไปดูด้อมมอง
ลองเขย่าตู้ดูแล้วก็งัดหายไปทั้งตู้ใช่
เหลือไว้แต่กรอบข้างนอกคือถอดไส้ในออกไปหมดเลย
แล้วก็ในตู้มีเงินสี่ล้านกว่าบาท
ถูกทิ้งอยู่ในกลางทุ่งนาในบ่อน้ำค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดังนั้นตอนนี้ตำรวจทั้งสองพื้นที่
ทั้งสุพรรณบุรีทั้งพระนครศรียุธยาก็ต้อง
ร่วมมือกันในการเดินหน้าหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายไม่น่าจะใช่มืออาชีพตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ
พลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร่วมกับพลตำรวจรีพัฒรวินพงพิพัฒน์พาคิน
ผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ถูกทิ้งในบ่อน้ำกลางทุ่งนาหมู่สิบตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
ซึ่งเป็นถนนเลียบคลองชลประทานห่างจากถนนสายบางบัวทองบางปะอินประมาณสองกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำขึ้นมาค่ะสภาพของตู้เนี่ยก็มีร่องรอยถูกงัดแงะเสียหาย
จากอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อสองวันก่อนจริง
ที่เกิดเหตุพบหินเจียสองอันอยู่ในตู้พร้อมเสื้อคลุมสีดำเขียนคำว่านวนครยานยนต์ที่ด้านหลังเสื้อ
เสื้อหนังสีดำหนึ่งตัวหมวกแก๊ปสีดำหนึ่งใบถุงมืออีกสามข้างเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายสำรานพวงรัฐอายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวตำบลบ้านม้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เล่าว่า
เพราะว่ารักษณะการงัดตู้นำเงินออกไปเป็นลักษณะแบบเหมือนใครก็ทำได้
ลองไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ธนาคารกันหน่อยนะคะ เจอถุงมือครับมีเจอถุงมือกับ กับ ฝา
กระบอกน้ำครับ ลักษณะนี้คนงัดเนี่ยน่าจะมีเชี่ยวเป็นน่าจะเชี่ยวชาญไหมคะในการที่จะแบบงัดพวกเนี้ย ธรรมดาใครๆก็งัดได้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่
เปิดล็อกกุญแจ เขาใช้วิธีการงัด
แสดงว่าถึงจะต้อง เออมือมือมืออาชีพไหมหรือว่าใครก็ไปก็ทำ
ได้ได้ ถึงจะทำได้ คนที่จะแสวงหาเอาเงิน
เข้าใจอยู่หมายความว่าเขาเขาจะต้องมีเทคนิคอะไรไหมยังไงไหมต้องเป็นคนในไหมหรือไม่จำเป็น ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่น่าเกี่ยวครับไม่น่าเกี่ยว ลักษณะนี้คืองัดแบบทั่วไป งัดทั่วไปครับงัดงัดก็คืองัดฝา

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะต้องรู้เส้นทางเป็นอย่างดี
เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง
ผ่านด้านหลังเทศบาลตำบลพระอินราชา

ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ